คุณผู้ชมครับตอนนี้กระแสละครย้อนยุค
หรือว่าละครแนวพีเรียสเรื่องบุภเพสันนิวาสกำลังมาแรงนะครับ
แต่ก็ทำให้หลายท่านอดที่จะสงสัยไม่ได้นะครับว่า
ตกลงแล้วเรื่องราวในละครนั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง

ไทยรัฐทีวีเราไปหาคำตอบมาให้นะครับ
จากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญนักประวัติศาสตร์สองท่าน

อาศัยเหตุการณ์ในแผ่นดินสมัยสมเด็จพระนารายมหาราช
ซึ่งถือเป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ ยี่สิบเจ็ด
ของกรุงศรีอยุธยาเป็นช่วงเวลาเดินเรื่อง
ถูกอาจารย์รุ่งโรธพิรมอนุกูล
อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์
คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ว่าเป็นพงศาวดารเดินได้
แจกแจงถึงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์

หลายเหตุการณ์มีเพียงข้อเท็จจริงที่เรียนรู้มาจากหลักฐานที่ตกค้าง
แต่ก็ไม่อาจรู้ได้ว่าหลักฐานเหล่านั้นได้บันทึกความจริงไว้หรือไม่
มีเพียงบุคคลที่อ้างอิงประวัติศาสตร์ได้บ้าง
เช่นเจ้าพระยาโกสาธิบดีหรือโกสาปาน
ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเป็นหัวหน้าคณะราชทูตไทย
ไปเจริญสัมพันธมัยตรีกับประเทศฝรั่งเศส
จนประสบความสำเร็จทำให้ไทยรอดพ้นจากการคุกคามของฮอลันดา
อีกบุคคลหนึ่งที่มีตัวตนอยู่จริงคือ
หมื่นสุนทรเทวา หรือพี่หมื่น ที่เป็นตัวเอกของเรื่อง

ที่ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสด้วย
ส่วนเรื่องที่พระโหราธิบดี
มีลูก อีกคนหนึ่งคือหมื่น ที่เป็นตัวเอกเนี่ยนะครับ อันนั้นก็

ว่าพระโหราธิบดีนั้นมีลูกชื่อนี้จริงหรือเปล่า

ซึ่งเป็นบทเรียนภาษาไทยเล่มแรกของประเทศ
ที่ในละครอ้างว่าถูกเขียนโดยออกยาโหราธิบดี
แต่ข้อเท็จจริงไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงว่า
จินดามณีถูกเขียนขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์
สอดคล้องกับนายสิทธาศรีโคตร
หรือที่เรียกชื่อเล่นกันว่าอาจารย์บูม
อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์
คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ผู้ที่เคยโด่งดังในโซเชียลและเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
จากการแต่งชุดคลอสเพลย์ย้อนยุค

เพราะนักประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริง
แต่อาศัยการปฏิปต่อของข้อมูลหลักฐานที่ค้นคว้า
จากหลักการทางวิทยาศาสตร์

เป็นผู้ที่ให้คำแนะนำกับสังคมว่า
สิ่งใดก็ตามที่ที่อยู่ในละครนะครับ
ละครก็คือละครนะครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ชม
ผู้ชมเองต่างหากต้องรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในละคร
มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มันอาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะ ยี่สิบ
แต่ท่านจะต้องระลึกรู้ไว้เสมอว่า
นี่ไม่ใช่สารคดีประวัติศาสตร์

จะทำให้คนไทยหันมาสนใจประวัติศาสตร์มากขึ้นหรือเป็นเพียงชั่วคราว

อย่างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมเวลานี้

ซึ่งมีทั้งไปค้นคว้าหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
มีการตรวจสอบ มีการตั้งคำถาม
ซึ่งในฐานะนักประวัติศาสตร์มองว่าเป็นสิ่งดี
ที่จะทำให้องค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์มีความก้าวหน้า

ละครถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง
หวังเรตติ้งหวังผลกำไร
ดังนั้นสิ่งที่ถูกถ่ายทอดในละคร

เพราะถ้าให้ดำเนินเรื่องไปตามประวัติศาสตร์ตรงอย่างเดียว